มาดูประเด็นนี้กันบ้างอันนี้เป็นเรื่องน่าหวาดเสียวเลย

คือเหมือนกับเธอไปทำครัวแล้วเธอไม่ระวัง

แล้วแบบโหเธอต้องกุมตาออกมาเลือดไหลมา
ขอให้แฟนพาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ

ทีเพราะอะไรถึงต้องเป็นไวน์

เอ้ย เอ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วยเร็ว

อะไรอะ มีดเข้าตา

กล้องวงจรปิดในบ้านหลังเนี้ยค่ะ
จับภาพสาวคนนี้เดินมาจากห้องครัวแล้วร้องขอความช่วยเหลือ
เพราะว่ามีเลือดไหลออกมาที่ตาด้านขวาของเธอค่ะ

คือยังโชคดีมากที่มีดมันปักเข้าไประหว่างลูกตากับคิ้ว
มันก็เลยไม่กระทบการมองเห็นของเธอนะคะ
ฟังเธอเล่าเหตุการณ์หน่อยว่ามีดมันไปปักตรงนั้นได้ยังไงค่ะ
เอามีด แงะเข้าไปแล้วก็หันด้านคมเข้าหาตัวเอง
ซึ่งมันก็ผิดนะคะแต่ว่าตอนนั้นเราก็ไม่ทันคิดเนาะ

กระแทกตากลัวมาก
ออกวิ่งมาเนี่ยเราคิดไปแล้วแหละว่าแบบลูกตาเราจะเป็นอะไรไหม
ลูกตาจะบอดหรือเปล่าเพราะตอนนั้นมันชาไปหมดเลยด้วย
ความมันกระแทกแรงมากเลย

คุณเย่ซินหลีเนี่ยบอกว่าหลังจากที่เกิดขึ้นเนี่ย
เธอก็ไม่กล้าใช้มีดไปพักหนึ่งเลย
แล้วก็โชคดีมากที่ไม่ถึงขั้นตาบอด
และหลังจากนี้จะเพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตมากขึ้น

ถือว่าโชคดีมากๆที่มัน โดน ระหว่างอืม ระมัดระวังกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ